ในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันหน่อยไป ดูประเพณีอันเก่าแก่ ค่ะ
กับประเพณีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
พร้อมกับชมการแต่งกายของสามเณรน้อยในขบวนแห่ปลอยส่างลองอย่างยิ่งใหญ่ครับ
นี่แหละครับคือขบวนแห่ปอยสั่งลองอย่างยิ่งใหญ่ที่ทางเทศบาลเมือง
แม่ห้องศรนะครับจัดขึ้นตามขนบธรรมเนียมประเพณีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
รวมไปถึงยังมีขบวนแห่ครัวหรูหรือว่าเครื่องไทยทานอย่างสวยงาม
แห่ไปตามถนนสายรอบเมืองนะครับ
ไฮไลท์ของงานคือการแต่งกายของผู้ร่วมบรรพชาสามเณร
ปีนี้เนี่ยมีผู้เข้าร่วมพิธีบรรพชาสามเณรสิบแปดรูปนะครับ
ก็พากันไปสวมชุด ส่างลองนุ่งโจงกระเบน
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเพณีบวชลูกแก้ว

การสวมเสื้อปักฉลุโพกผ้าประดับดอกไม้สด
กล้าวมวยผมและประดับประดาด้วยเครื่องประดับสวยงาม

โดยในปีนี้ก็มีคณะศรัทธาชาวแม่ห้องศร
ทั้งชายหญิงแต่งกายในชุดไทยใหญ่

ท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ไป
รอชมขบวนแห่อย่างเนื่องแน่นเลยทีเดียวนะครับ

สำหรับประเพณีปลอยส่างลองของแม่ห้องศรนี่ค่ะ
คุณผู้ชมถือว่าเป็นประเพณีงานบุญที่ยิ่งใหญ่
ของชาวไทยใหญ่หรือว่าชาวไตเลยนะ

ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา

นี่เขาบอกว่าคำว่าปอยเนี่ย

แผ่นดินค่ะเมื่อนำคำสามคำนี้มารวมกันก็จะหมายถึงงานบวชพระหรือเณรของเด็กๆที่แต่งกายคล้ายกับราชานั่นเอง อืมเป็นอีกหนึ่ง ประเพณีโบราณนะคะที่ไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วเหมือน ใช่ประเพณีดีๆเนาะครับ
กันในปัจจุบันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ประชาชนคนรุ่นใหม่เนี่ยควรจะอนุรักษ์สืบสานกันไว้นะคะ
ประเพณีปลอยส่างลองหรือว่างานบวชลูกแก้วนั่นเอง